มีกรณีนี้ค่ะมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาถ่ายคลิปให้เห็นบรรยากาศในบ้าน
ว่าที่บ้านของเขาติดโควิดสิบเก้า เก้าคน
มีคนท้องแปดเดือนมีคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูก
มีเด็กมีผู้สูงอายุอยู่กันในบ้าน
ติดโควิดสิบเก้า เก้าคนรอคอยความช่วยเหลืออยู่ค่ะ

ในห้องอยู่กันแค่สามคนมีข้างนอกอีกหกคน
มีพ่อมีแม่แล้วก็ เด็กสองเดือน เด็กสามขวบ
เนี่ยครับ ส่วนแฟนท้องแปดเดือน

สามสี่วันแล้วครับ ไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ให้ตรวจเขาไม่รับตรวจ
ไม่หาให้ไม่มีอะไรเลยครับ
อันนี้ครับ พ่อแม่ ติดเหมือนกันหมด
แล้วก็มีพี่สาวแฟนพี่สาวกับแฟนพี่สาวแล้วก็ลูกเขาอีกสองคน
ก็ติดเหมือนกัน ก็ไม่มีหน่วยงานไหนบอกจะเอาแต่ผลแลบกันอย่างเดียวเลย
แล้วโรงพยาบาลไม่ให้ตรวจผมก็ไม่รู้ทำไง
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ชายท่านนี้นะคะก็คือบันทึกภาพบรรยากาศในบ้านนะคะ
แล้วก็บอกว่าคนในครอบครัวติดโควิดสิบเก้า เก้าคน
มีผู้หญิงท้องแปดเดือนก็คือแฟนของเขาใช่ไหมคะที่เขาพูดในคลิป
คุณแม่เพิ่งคลอดลูกได้สองเดือนมีผู้สูงอายุมีเด็กด้วย
ตอนนี้เริ่มมีอาการก็คือจมูกไม่ได้กลิ่นแล้ว
ลิ้นไม่รู้รสแล้วเริ่มไอค่ะอาการคือน่าเป็นห่วงกันแล้วนะคะ
ก็ร้องเรียนผ่านเพจไทยรัฐนิวส์โชว์
ทีมข่าวของเราก็พยายามประสานส่งความช่วยเหลือไปให้นะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะครอบครัวนี้บ้านอยู่ที่
เคหะร่มกล้าย่านลาดกระบังกรุงเทพค่ะ
ทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปคุยเลยไปคุยกับครอบครัวนี้เลย
เพื่อที่จะประสานต่อส่งความช่วยเหลือไป
ก็สอบถามอาการนางสาวปรานีอายุยี่สิบหกปี
เธอเล่าให้ฟังค่ะว่าเนี่ยเธอก็อยู่กันเก้าคนเนี่ย
มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีผู้ใหญ่อีกสามคน
มีเด็กเล็กสองคนมีผู้หญิงเพิ่งคลอดลูกคนนึง
หญิงท้องแก่อีกคนนึงก็คือตัวเธอเอง
บอกว่าคุณแม่เนี่ยเริ่มป่วยก่อนเลยค่ะ
แล้วก็ไปตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะคะ
หลังจากนั้นสมาชิกในบ้านทยอยติดกันทีละคนทีละคนทีละคน
น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือพี่สาวของสามีเพิ่งคลอดลูกได้สองเดือนและต้องให้นมลูก
แล้วติดโควิดสิบเก้าอะค่ะ ส่วนเธอเองก็ท้องแปดเดือนนะคะ
ตอนนี้กินอะไรแบบไม่รู้รสแล้วนะคะจมูกไม่ได้กลิ่นแล้วนะคะ
แล้วก็ไอเยอะเลยแล้วปัญหาที่เธอบอกเธอกังวลใจมาก
ท้องเริ่มแข็งอะค่ะเธอท้องแปดเดือนนะคะท้องเริ่มแข็ง
ไปโรงพยาบาลที่ฝากคันและโรงพยาบาลตามสิทธิ์เนี่ยนะ
สุดท้ายโรงพยาบาลบอกว่าให้กลับไปรักษาตัวที่บ้าน
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนไปช่วยเหลือเลยนะคะ
คุยกับทีมข่าวของเราเนี่ยคุยไปแบบเสียงสั่นน้ำตาคลอเลยอะค่ะ
บอกว่าคือทุกคนที่ป่วยโควิดสิบเก้าเนี่ย
เขาก็อยากจะได้เตียงเขาก็อยากจะอยู่ใกล้หมออยากได้ยารักษา
แล้วที่บ้านเธอเนี่ยคนที่ติดโควิดสิบเก้าแต่ละคน
บอกว่าลองนึกภาพดูมีทั้งคนท้อง
มีทั้งคนเพิ่งคลอดต้องให้นมลูก
มีทั้งเด็กแรกเกิดมีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กเล็ก

แล้วแล้วตอนนี้คือพอเราประสานไปแล้ว
เขาแจ้งเราว่ายังไม่มีเตียงเพียงพอสำหรับครอบครัวเราใช่ไหมคะ
อันนี้พอเราประสานไปแล้วเขาก็จะเหมือนว่า
แล้วก็จะให้เราไปลงทะเบียน
หนึ่งหกแปดหนึ่งหกเก้าหนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าศูนย์หกประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ย

คือเราก็อยากทุกคนอะที่เป็นอะก็คืออยากได้เตียงรักษากันหมด ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะลงปอดไม่ลงปอดใช่ไหมเราก็
อยู่ใกล้หมอให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
คือเธอเสียงสั่นน้ำตาคลอเลยนะคะคุยกับทีมข่าวของเราเนี่ย
บอกว่าดูสิดูสภาพในบ้านเธอสิเธอก็ให้ดู
เป็นคุยแบบวีดีโอคอลกันกับทีมข่าวนะคะ
บอกดูค่ะนี่ค่ะสภาพการอยู่ด้วยกันแบบนี้
ก็ต้องพยายามแยกกันอยู่แต่พื้นที่มันมีแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่กันเก้าคนจะแยกกันอยู่ยังไงแล้วก็ติดโควิดสิบเก้ากันหมดเนี่ย
ชั้นล่างก็ให้พ่อกับแม่ที่อาการไม่ได้หนักมากเขาอยู่
ชั้นสองให้พี่สาวที่เพิ่งคลอดลูกได้สองเดือนนะคะ
อยู่กับพี่เขย นี่นะ คะ ห้อง พี่ สาว
ส่วนคุณธนัดพงศ์ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันเป็นพี่เขยของคุณปรานีค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าปัญหาคือไม่มีผลตรวจโควิด สิบเก้า
ผลตรวจนี้ไม่สามารถนำไปยืนยันกับโรงพยาบาลเพื่อขอเข้ารับการรักษาได้
ส่วนภรรยาและคนในบ้านที่มีผลตรวจก็ไม่ได้รักษาอยู่ดี
โรงพยาบาลไม่รับตอนนี้เลยแบบท้อแท้กันมาก
แล้วภรรยาของคุณธนัดพงศ์เนี่ยเพิ่งคลอดลูกได้สองเดือนต้องให้นมลูก
แล้วต้องรักษาโควิดสิบเก้าไปด้วยคือทำตัวกันไม่ถูกเลยไม่รู้จะยังไงดี
อยากจะให้คุณหมอมาดูอาการที่บ้านได้ไหมล่ะ
ถ้าต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านคุณผู้ชมดูเด็กค่ะ
เด็กตัวเล็กแค่นี้ สองเดือนเองอะค่ะ
โอ้โหเพราะคนที่อยู่ในครอบครัวเขาบอกว่าเขาป่วยกันหมดใช่ไหมคะ
แล้วไม่มีโรงพยาบาลรับ แล้วเขาก็ไม่รู้จะรักษาจะดูแลกันยังไงอะ

ใช่ดูแลกันเองจนทำตัวไม่ถูกกันแล้ว
ค่ะ บ้านนี้มีคนตั้งครรภ์ด้วยแล้วก็แม่ลูกอ่อนด้วยเนี่ย
ทานยาที่ที่ทางผมมีเนี่ย
ที่ผมจัดหามาเป็นพวก ฟ้าฟ้าทลายโจรกระชายขาวพวกนี้ทานไม่ได้อยู่แล้ว
ผู้ที่แนะนำเนี่ยเขาบอกว่า
ให้กินยา พาราบรรเทาไป
ฉยๆอ่า ก็คือบรรเทาอาการไป รักษาตามอาการ
ทีนี้ค่ะแล้วเรื่องอาหารการกินของคนในครอบครัวจะยังไงดี

ก็มีญาติ ญาติ แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่น่ารักนะ คะ นี้เป็น ห้อง อยู่ค่ะนี้
ก็มาช่วยนะคะนำอาหารมาแขวนไว้หน้าบ้าน

ไม่อยากจะไปแพร่เชื้อให้ใครก็ต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้าน
ทีมข่าวพยายามช่วยเหลือนะคะ
เราส่งต่อข้อมูลเราประสานไปที่หน่วยงานรัฐ
เราประสานไปจิตอาสาภาคประชาชนตอนนี้
ทีมข่าวของเรากำลังเร่งส่งความช่วยเหลือไปให้กับครอบครัวนี้นะคะ
เราไม่ทอดทิ้งแน่นอนเดี๋ยวเราจะตามเรื่องต่อ
จนกว่าทางครอบครัวจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ